มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งสาวกันบ้างดีกว่านะ
คนนี้มีดีกรีเป็นถึงนางงามระดับประเทศ
นี่ต้องบอกเลยว่าเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคม

ได้รับคำโวยพรจากครอบครัวแล้วก็คนในวงการมากมาย
รวมไปถึงพี่สาวคนสนิทพี่สาวคนพิเศษสุดที่รักเลย

อันนี้เป็นคลิปวิดีโอที่ปุ๊กลุ๊กเขาถ่ายเอาไว้นะคะ
ก็คือเอาพวงมาลัยไปกราบพี่อ้ำ

ก็บอกว่าจะรักคุณพี่คนสวยคนนี้ตลอดไปเลยนะ

นี่เลยก็นั่นแหละให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องสาวสุดที่รักเหมือนกัน
ให้เป็นกระเป๋าแบรนดเนมสุดหรูนะคะ
ุ๊กลุ๊กบอกว่าซึ้งมากก็เลยเอาพวงมาลัยมากราบไหว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็เลยขอพรวันเกิดปีนี้ซะเลยค่ะ
พี่อ้ำบอกน้องน่ารักเนาะพวงมาลัยมาไหว้พ่อไหว้แม่ด้วย
หนูก็แบบมาไหว้พี่ด้วยค่ะ
พี่เป็นแม่น้องตั้งแต่เมื่อไหร่คะอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเราไม่ได้มองว่าแบบคือพวงมาลัยมันต้องเป็นคนที่อายุเยอะเท่านั้น
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเคารพใครเรารักใครเรา
ก็แบบอยากให้ให้พวงมาลัยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มองว่าแบบมันเยอะไปเนาะ ไม่ไม่ก็คิดว่าจะทำทุกๆปี คิดว่าถ้าสงกรานต์ถ้ามัน
ว่างตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ และอย่างที่เชอรี่บอกไปนะคะว่าปุ๊กลุ๊กเนี่ยเขาก็เป็นสายนางงามมาก่อนค่ะ
เธอเองก็บอกด้วยว่าความรู้สึกในตอนนี้ปีนี้ที่ประเทศไทย

อย่างน้องนิ้งโสพิดาด้วยที่ได้เจอดราม่าหนักแบบรายวัน
ไปฟังรุ่นพี่อย่างปุ๊กลุ๊กเขาพูดเลยจ้า

ใช่ไหมปีหนูเองหนูก็โดนดราม่าแล้วก็หนูว่าจริง
ระยะทางพิสูจน์มาค่ะ กาลเวลาพิสูจน์คนวันนี้ค่ะ
เราต้องมีทั้งทั้งขาวและดำต้องมีทั้งเสียงของลบและบวก
แต่ขอให้ถ้าเกิดว่าเหนื่อยให้ดูเสียงของบวก
แต่ถ้าอยากลุกขึ้นมาสู้ให้ดูเสียงของลบ
แล้วก็ปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
แล้วเชื่อว่ากำลังใจวันหนึ่งที่เราขึ้นไปอยู่
คนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้คนไทยด้วยกันอยู่แล้ว
สุดยอดนะตอนที่ปุ๊กลุ๊กประกวดปี สองพันสิบ
ซึ่งดิฉันเคยเป็นผู้เข้าประกวดปีเดียวกับปุ๊กลุ๊ก
แต่ว่าตอนนั้นน้องมีกระแสดราม่าว่าเป็นม้ามืดมาจากไหนก็ไม่รู้

ปุ๊กลุ๊กก็จะมีความแบบอวบกว่านี้นิดนึง

ก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าจะส่งออกไปได้หรือยังไง

แต่ท้ายที่สุดนะปุ๊กลุ๊กเองก็ทำโอ้โหทำตามฝันนะคุณ
คว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมมาฝากคนไทยในปีนั้น
ก็คือฮากันยกใหญ่เลยทีเดียวนะคะ
ที่สำคัญครับคว้าพี่วีรภาพด้วย